ที่เรื่องราวของนักเรียนชั้นม๖
ซึ่งเขาสอบตกวิชาฟิสิกส์ทั้งห้อง

เสนอมาว่าแก้ผลสอบด้วยการไปทำโครงการอะไรมาแล้วกัน
ก็เป็นโครงการเผาถ่านน้องก็ไปทำกันสุดท้าย
มีน้องบางส่วนถูกไฟไหม้ทั้งตัวเลย
บาดเจ็บสาหัสนะฮะแล้วก็คุณครูไปเยี่ยมเพียงครั้งเดียว
คุณพ่อคุณแม่ทนไม่ไหวเอาเรื่องราวไปโพสต์
ในเฟซบุ๊คแบบนี้จนทำให้ผู้ว่าขอนแก่นต้องตั้งกรรมการสอบ
สิ่งแรกที่มันน่าสงสัยคือโอ้โหสอบตกทางห้อง

สอนยังไงทำไมเด็กสอบตกทั้งห้อง

นะฮะทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปหาข้อเท็จจริง
มีคนโพสต์เรื่องราวเป็นภาพเป็นข้อความเอาไว้
ที่เฟซบุ๊คชื่อว่าแซมคนบ้านนอกบอกว่า
เด็กนักเรียนหญิงชั้นมหกวัยสิบเจ็ดปี

ขณะทำโครงงานเผาถ่านในโรงเรียน

บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นยี่สิบสิงหาคม

ได้รวมกลุ่มกันทำโครงการเผาถ่าน
เตาที่ทำขึ้นมาเอง

เพื่อแก้ผลสอบวิชาฟิสิกส์เนื่องจากว่าทุกคนสอบตกยกห้องรวม ยี่สิบห้า คน
โดยครูสอนฟิสิกส์เสนอการแก้ผลสอบมา สาม ข้อคือ หนึ่ง

หรือสองซื้อสิ่งของตามที่ครูต้องการไปให้
หรือสามทำโครงการเผาถ่านแล้วกัน
กับเพื่อนอีกสี่คนก็เลือกทำโครงการเผาถ่านแล้วกันนะครับ
ก่อนเกิดเหตุก็มีการจุดไฟเผาถ่านในช่วงเย็นของ สิบเก้า สิงหาคม
และต่อมาช่วงเย็นของยี่สิบสิงหาคม
กับเพื่อนก็ไปดูที่เตาเผาพบว่าไฟมันดับแล้ว
เพื่อนก็ไปหาที่ครูที่ห้องพัก
เพื่อไปขอคำปรึกษาว่าทำยังไงต่อดีคะครู

อะเดี๋ยวจะไปซื้อน้ำมันเบนซินมา
นำไปราดลงไปในปล่องแล้วกันที่ด้านบนของเตาเผาที่ทำขึ้นมาเอง
พยายามจุดอยู่สองครั้งสามครั้งแต่จังหวะที่เธอนั้นนั่งคุกเข่าลงไป
แล้วก้มลงไปมองที่เตาเผาเพียงไม่กี่นาที
ไฟมันลุกพลึบแล้วก็ลามไปที่ตัวและใบหน้าโดนไฟเผาทั้งตัวเลยครับ
ครอบครัวของนักเรียนคนนี้ต้องการให้คุณครูฟิสิกส์นั้นแสดงความรับผิดชอบ
กับเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะว่าเป็นคนสั่งให้เด็กทำโครงการนี้ขึ้นมา
นอกจากนี้ทีมข่าวติดต่อไปยังคุณครูคนนี้
แต่ก็มีคนรับสายบอกว่าเป็นคุณแม่ของคุณครู
บอกว่าคุณครูไปงานศพที่ต่างจังหวัดก็แล้วก็ไม่ได้มีการนำมือถือไปด้วย
พร้อมกับชี้แจงแทนบอกว่าช่วงที่เกิดเหตุนั้นที่ไฟคลอกเด็กเนี่ย
คุณครูไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นี้เพราะติดประชุมกับท่านผอ.
พอทราบเรื่องก็รีบพาเด็กไปส่งโรงพยาบาล
แล้วก็ยืนยันได้ว่าคุณครูได้ไปเยี่ยมอาการของเด็กแล้ว
พร้อมกับมอบเงินทำขวัญให้ห้าร้อย
แต่ครอบครัวของเด็กต้องการหนึ่งแสนบาท
คุณครูเขาบอกว่าเขาไม่มีเงินจะมอบให้หนึ่งแสน
อีกทั้งเรื่องนี้เป็นอุบัติเหตุคุณครูไม่ได้เป็นคนผิด
คุณครูไม่ได้เป็นคนทำให้ไฟมันไหม้เด็ก
แล้วทำไมต้องรับผิดชอบอย่างไรก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ
แต่ล่าสุดพอเป็นข่าวมาผู้ว่าขอนแก่น
สั่งให้มีการตรวจสอบข้อที่จริง

ข้อหนึ่งก็คือต้องซื้อของซื้อของให้ตามที่คุณครูต้องการ

นะฮะอะไรก็ต้องไปตรวจสอบกันต่อไปว่าจะเยียวยาอย่างไร

หรือว่าเป็นความผิดของเด็กแค่กลุ่มเดียวนะครับ